สลับแล้วเสียบโอ้ยเจอหมัด
อ้าวหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับวันสงกรานต์

โอ้ยคมกว่าเอ้ามาอีกแล้วครับ

กระดูกประสบการณ์ไม่ได้กินง่ายๆครับ

เกมกำลังสนุกเลยครับท่านผู้ชมครับ
เตะขวาเพลินครับ
โอ้โห นี่เลยครับ ใครก็อยากชิมครับ
ยมทูตปากแดงก็ยังไว้ใจได้อยู่
โอ้โหนี่ครับสลบเหมือบเลยครับเอาครับ

ภาพช้าจังหวะวางแข้งแรกกันครับ
ทิ้งด้วยหมัดขวาก่อนเติมด้วยซ้ายก็โดน

โอ้โหดูครับคมกว่าครับ

น่าจะเป็นศอกครับจังหวะสุดท้ายของทางด้านเพชรชิงชัย นี่ครับ

เวลาได้จังหวะนี้แกมาเป็นชุดเลยครับเพชรชิงชัย

แล้ววูบครับวูบแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย

นี่ครับฮุกซ้ายเติมด้วยขวา

แล้วขวางหน้าฟันด้วยศอกครับ
โอ้แต่ดูช็อตนี้ครับ

โอ้ศอกซ้ายครับแทงเข่าซ้ายก่อนครับ
โอ้โหก่อนที่จะงัดด้วยศอกเติมเข้ามา

อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่าคู่นี้อาจจบไม่ครบยกครับ

โอ้ล่วงหลับไปเลยครับหามลง